ส่วนใหญ่ก็จะเห็นนโยบายประชานิยม
หลายฝ่ายก็เลยมองว่าถ้าโหมประชานิยมเกินไป
ระวังว่าประเทศชาติจะล่มสลายได้

ค่าแรงหกร้อยบาทเอาไหม เงินเดือนเริ่มต้น สองหมื่นห้าพัน เอาไหม

รบกวนเรามาสามปีเราก็พักหนี้สามปี

นาทีนี้เรียกว่าไม่มีใครยอมใคร
หลังแต่ละพักการเมืองทยอยเปิดนโยบายประชานิยม
หวังให้ถูกใจคนรากย่า เริ่มจากพรรคเพื่อไทยที่ประกาศหากได้เป็นรัฐบาลอีก สี่ ปีข้างหน้า
จะได้เห็นค่าแรงขั้นต่ำเริ่มต้นที่ หกร้อย บาท เงินเดือนปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาท
กทมใช้ตั๋วร่วม ยี่สิบ บาทตลอดสาย และจะลดราคาน้ำมันแก๊สและไฟฟ้า
ขณะที่พักภูมิใจไทยชูพักหนี้สามปีหยุดต้นปลอดดอกเบี้ยเพิ่มค่าตอบแทนอสม.
ลดค่าไฟให้ผ่อนมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าค่าโดยสารเรือรถไฟฟ้า
เริ่ม สิบห้า บาทไม่เกิน ห้าสิบ บาท ส่วนพรรคพลังประชารัฐก็ไม่น้อยหน้า
ประกาศเติมเงินใส่บัตรประชารัฐจากเดิม สามร้อย บาทเป็น เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน
เบี้ยผู้สูงอายุแบบขั้นบันได สามพัน สี่พัน และ ห้าพัน
เริ่มต้นที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป แน่นอนว่าทำให้พรรครวมไทยสร้างชาติ
ที่เปรียบเสมือนแฝดคนละฝาต้องออกมาเกทับรับกันแบบเห็น
ให้ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน เพิ่มสิทธิ์ให้กู้แบบฉุกเฉิน
ปรับเบี้ยผู้สูงอายุให้เท่ากันทุกช่วงวัยเพิ่มเงินสนับสนุนต้นทุนปลูกข้าว
ไร่ละ สองพัน บาท ด้วยการสานต่อนโยบายบัตรประชารัฐ
โดยเพิ่มเงินเป็นเจ็ดร้อยบาทต่อเดือน
สำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยทั่วประเทศ

ในทันทีที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
วันนี้กำลังคิดอยู่เรื่องบัตรสวัสดิการพลัส
ถ้าเพิ่มสิทธิ์ถ้าเป็นไปได้จะเพิ่มสิทธิ์เดือนละ หนึ่งพัน บาท
วันนี้ผมก็เตรียมการเรื่องโครงการ

หนุนต้นทุนการผลิตค่าปุ๋ยค่าเกี่ยวข้าว

ผมก็จะพินาแต่ไอ้เจ็ดร้อยเนี่ยมันจะเพิ่มสักสองพันดีไหมล่ะ

ที่เร่งออกนโยบายลดแลกแจกแถม

ทีมวิจัยของสถาบันเพื่อการพัฒนาประเทศไทย

คิดนโยบายที่สร้างความยั่งยืนให้กับสถานะการคลังของประเทศ
ไม่ทำให้ประเทศติดลม หรือก่อให้เกิดปัญหาในระยะยาว และประกันรายได้ที่ว่านี้
ใช่แค่ประกันรายได้คนไทย แต่จะประกันรายได้ประเทศไทยด้วย นะคะ และตั้งใจที่จะทำให้สำเร็จ ก็ขอพี่น้องได้ร่วมกัน นโยบายที่ได้คิดมากลั่นกรองมานั้น มีเป้าหมายเพื่อที่จะให้คนไทยทั้ง
หลาย หายจน หมดหนี้ มีรายได้อย่างยั่งยืน หลังพบว่าเมื่อรวมต้นทุนด้านการคลังของนโยบายเก้าพรรคการเมืองหลัก
นั่นหมายถึงสร้างภาระการใช้งบประมาณเกินตัว

โดยไม่ผ่านการตรวจสอบของรัฐสภา
บรรทัศน์ทำลายวินัยการชำระเงินกู้ของประชาชน
ที่สำคัญหากรัฐบาลชุดใหม่ภายหลังการเลือกตั้ง
เป็นรัฐบาลผสมจากหลายพักการเมือง
ประเทศไทยก็น่าจะประสบปัญหาการคลัง

เหมือนสมัยต้นรัฐบาลพลเอกเปรมตินสุรานนท์
หรือประเทศในลาตินอเมริกา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน